เอาคุณผู้ชมโตแล้วไปไหนก็ได้จริงคำนี้พูดนี้ถูก
แต่อยากจะถามทั้งคุณสุภาษาราและคุณผู้ชมทางบ้านด้วยว่า
แล้วถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมจะไปที่ไหนคะ
ตรงนี้อนามัย ตรงนี้โรงพยาบาล ถึงตอนนั้นเห็นรถชนตรงนี้ใช่ไหม ถึงตอนนั้นอีเลือกพาไปไหนมีอนามัยมีโรงพักมีโรงพยาบาล โรงพยาบาล เห็นเนาะ เออ
แยกค่ะรถชนกันตรงกลางอ่า
คุณจะไปที่ไหนระหว่างสถานีอนามัยโรงพักแล้วก็โรงพยาบาล

คุณผู้ชมไปทางไหนส่งไลน์หน้าจอมาบอกกันด้วยนะคะ
มันต้องไปที่ไหนก่อนเอาเป็นคำถามที่หลายคนก็ยังงงอยู่นะถ้าเกิดประสบกับตัวเอง
อันนี้เป็นคุณลูกตั้งคำถามกับคุณแม่ไปดูไหมคะว่าคุณแม่เลือกไปที่ไหน
คุณแม่เล็กไปไหนคะ
ชนตรงนี้แต่มาชนพอดีตรงนี้อนามัยที่โรงพักที่โรงพยาบาลไปไหน ส่วนใคร ไปโรงพักแล้วนี่ เป็นยัง ไปโรงพักไม่สาย ไปล้างไปล้าง กิจกรรมครอบครัวไหมคะ?
โตแล้วไปไหนก็ได้ไงแต่ที่แน่คือ

ไม่น่าถึงติดขึ้นมาก่อนเลยว่าเป็นคนบาป
คลิปนี้ต้องบอกว่าดังมากในติ๊กต๊อกนะคะ

บอกเนี่ยแม่แม่ดูนะรถชนตรงนี้นะ
โรงพักโรงพยาบาลสถานีอนามัยแม่จะไปไหนก่อน

เดี๋ยวไปหยิบจับข้าวหยิบจับอะไรมาเลอะทำยังไงล่ะ
ล้างยากด้วยนะแม่นะปากกาเคมีนะแม่

เออก็ขำขันกันนะคะช่วงเวลานี้มันค่อนข้างจะเครียดหน่อย
ก็เลยอยากหาอะไรที่เรียกรอยยิ้มให้คุณผู้ชมได้บ้าง ค่ะ